คุณผู้ชมค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะ
ประโยคนี้วลีนี้ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ขโมยค่ะ
ขึ้นไปทำทีว่าเป็นผู้โดยสารรถตู้ประจำทางนะคะ
ขึ้นไปเสร็จปุ๊บพอคนขับเผลอ
ตัวเองก็ไปฉกเงินในกระเป๋าเขาแล้วเจ้าตัวมารู้อีกที
ตอนที่ไปถึงปลายทางแล้วกลายเป็นคลิปนี้ให้ดูเช้านี้ค่ะ

ตุเนี่ยเป็นรถตู้สายหนองคายชัยภูมินะคะไปพบกับคนขับชื่อว่าคุณสงวนเฉยพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปีคนขับรถตู้คันนี้เล่าให้ฟังบอกว่าสักประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบห้านาที
ของวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
ตนเองกำลังจะนำรถออกจากบขศบขศน้องคาย
เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดปลายทางคือชายภูมิ
ซึ่งเวลารถออกเนี่ยเหลืออีกห้านาทีเวลารถออกเนี่ยคือแปดนาฬิกาตรง
ตนเองก็ต้องมีการเคลียร์ล็อกก็คือล็อกที่จอดรถนะคะก่อนที่จะออกรถ
ก็เลยวางกระเป๋าสะพายไว้ที่คอนโซลตรงกลาง
ระหว่างเบาะคนขับกับเบาะผู้โดยสารตอนหน้า
หลังขึ้นรถมาค่ะจะนำกระเป๋าสะพายที่วางไว้เนี่ย
ก็คือตอนนั้นเนี่ยมาที่บขศอุดรธานีแล้วนะ
หยิบเงินมาจ่ายค่าซื้อล็อกก็คือใบเวลาลานจอดรถ
ซื้อล็อกล็อกที่เขาจอดรถตู้พบว่าเงินเนี่ยในกระเป๋ามันหายไป
ก็เลยลงจากรถแล้วก็มาบอกนายท่าบอกว่าช่วยหน่อย
กล้องวงจรปิดให้หน่อยพอดูจากกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละค่ะชัดเลย
เลยนะคะเห็นคนร้ายขโมยเงินในกระเป๋าของตนเอง
วันนั้นเนี่ยคนขับรถเนี่ยนะคะก็คือคุณสงวนบอกว่ามีผู้โดยสารสามคน
คนที่นั่งหลังสุดเป็นทหารลงไปที่ชุมแพรเป็นผู้โดยสารขาประจำ
ส่วนคนที่ขโมยเงินอยู่เบาะนั่งด้านหลัง
ด้านหลังก็คือด้านหลังของตัวเองเนี่ยนะคะไม่เคยเห็นมาก่อน
ลงที่จังหวัดอุดรธานีแล้วเป็นช่วงเดียวกับที่ตนเองเนี่ย
มารู้ตัวว่าเงินหายไป นะคะ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะสามารถติดตามครับ
ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในเร็วนี้ค่ะ
โดยเฉพาะตำรวจสพเมืองหนองคายนะคะ
ท้องที่ที่เกิดเหตุตอนนี้รับเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
แล้วบอกว่ารับปากเลยจะเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ